คุณผู้ชมไปที่นครนายกกันหน่อยค่ะมีคู่รักคู่หนึ่งเขาไปเที่ยวน้ำตกนางรองกัน
ก็คือเพิ่งจะพาฝ่ายหญิงไปทานข้าวครบรอบวันเกิดนะคะ
แล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกนางรองกันทีนี้จังหวะขากลับอะค่ะ
พอดีเห็นทางทางหนึ่งฝ่ายชายเขามองว่าเอ๊ะทางตรงนี้มันน่าจะเป็นทางลัด
เดินกลับได้สั้นกว่าเดิมแล้วมันมีโขดหินเป็นหย่อม
ก็คิดว่าน่าจะก้าวกระโดดข้ามไปกันได้น้ำคงไม่ลึกมาก
ปรากฏว่าพลัดตกลงไปทั้งคู่แล้วน้ำลึกกว่าสองเมตรค่ะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยรอดนะคะแต่ฝ่ายชายจมหายไปต่อหน้าต่อตาเลย
นี่เป็นนาทีที่นำร่างของฝ่ายชายก็คือนายธวัชชัยบุญมาลีวัยสามสิบสามปี
ปฐุมธานีขึ้นมาจากน้ำตกนางรองได้
ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจอะค่ะแต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เอง เบื้องต้นเลยก็คือ
นายธวัชชัยเนี่ยพาแฟนไปเที่ยวน้ำตกระหว่างทาง พลัดตกลงไปในน้ำตกที่มีน้ำลึกกว่าสองเมตร
แล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแอ่งน้ำวนด้วยแอ่งน้ำวนเนี่ยมันจะดูดลงไปข้างล่าง
ฝ่ายชายเนี่ยค่ะโดนดูดจมหายไปต่อหน้าต่อตาแฟนสาวเลย
คุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปนะคะ ซึ่งก็ยังเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวน้ำตกนางรองกันเป็นปกติอะค่ะ
ใครไปก็ต้องใครไปนครนายกก็ต้องไปที่นี่นะเพราะว่ามันสวย
ทีนี้คุณนฤทธิ์ก็ไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะคะว่าเรื่องราวเป็นมายังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้น
ผู้เห็นในการเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายธวัชชัยกับแฟนสาวเนี่ย
เขาจอดรถอยู่ที่ฝั่งอุทยานตั้งแต่สี่โมงเย็น นี่นี่ลักษณะน้ำตกเป็นแบบนี้

ดูไม่ออกอะค่ะว่ามันลึกหรือว่าไม่ลึกอะนะคะ

เขาจอดรถไว้ที่ฝั่งอุทยานตอนสี่โมงเย็น
สองคนพากันเดินอ้อมข้ามน้ำตก
นี่เดี๋ยวเราจำลองน้ำตกให้ดูเลยเป็นแบบนี้คุณผู้ชม

ก็คือเดินรับลมบรรยากาศสวยค่ะ
ก็เดินอ้อมมาดูวิวดูอะไรกัน

ฝ่ายชายบอกว่าเราลองเปลี่ยนเส้นทางกลับดูไหม

แล้วก็คิดว่าตรงนี้ที่มันเป็นจุดเกิดเหตุ

คิดว่าน่าจะพอเหยียบแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งได้แบบนี้เลย
ดูลักษณะแล้วน้ำคงไม่ลึกเท่าไหร่หรอก
พากันจูงมือผู้ชายเดินนำ
ผู้หญิงเดินตามแต่ผู้ชายจับมือผู้หญิงไว้
แล้วเนี่ยค่ะปรากฏว่าผู้ชายพลัดตกลงไปในน้ำ

พอผู้ชายร่วงก็กลายเป็นเหมือนกับว่า
ผู้หญิงก็ร่วงตามมาด้วยดึงกันลงมา
พอผู้ชายได้สติรีบผลักผู้หญิงออกไปเลยนะ

ระหว่างนั้นแม่ค้าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยค่ะเลยรีบวิ่งมาดู
รีบโยนห่วงยางที่อยู่ริมฝักลงไปในน้ำให้
ฝ่ายหญิงเนี่ยคว้าห่วงยางเอาไว้ได้
แต่ว่าฝ่ายชายอะค่ะ ดันตกไปตรงแอ่งน้ำวนพอดี
มันดูดลงไปต่อหน้าต่อตาทั้งแม่ค้าแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นพอรู้เรื่องนะกว่าสิบคนเลย
ก็รีบวิ่งลงมาเนี่ยค่ะกระโดดน้ำลงไปช่วย
ไปงมร่างของนายธวัชชัยขึ้นมาสิบนาทีเจอ
แล้วก็พาร่างนายธวัชชัยขึ้นมาบนฝั่ง
พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิต

เขาบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์เลยจริง
สำหรับนักท่องเที่ยวที่บางทีไม่รู้เส้นทาง

ไม่รู้ว่าตรงนี้ข้ามได้หรือว่าไม่ได้
มันเกิดเป็นอุบัติเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
เขาจะกลับโดยที่ว่าเขาไม่รู้เส้นทาง

เขาก็จะมากลับทางที่ว่าเขาเห็นว่าตรงนี้
มันน่าจะเป็นไปได้ที่ว่าเขาจะข้ามไปได้

เขาเดินมาด้วยกันแล้วจากที่แฟนเขาเล่าให้ฟังว่า
ผู้ชายเดินจับมือตัวผู้หญิงแล้ว

พอมันลื่นเสร็จเขาก็ดึงผู้หญิงลงไปด้วย

เขาก็เลยโยนโยนห่วงยางลงมาช่วย
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบกว่านาที
ครับกว่าจะหาเจอ

คือหกโมงเย็นแล้ว
มืดแล้วคือมองไม่เห็นตรงไหนลึกตรงไหนตื้นแล้วมันก็จะอันตรายอะนะคะ
ทีนี้ค่ะคนที่ลงไปช่วยไปงมร่างผู้ตายนายกิติพงศ์วงผึ่ง
เขาเล่าให้ฟังว่าก็งมหาอยู่เป็นสิบนาทีนะ
ก็จนแบบเริ่มถอดใจว่าจะเจอหรือจะไม่เจอหรือจะยังไง
สุดท้ายกำลังจะขึ้นจากน้ำแล้ว รู้สึกเหมือนแขนของผู้ตายที่อยู่ในน้ำ
มาเกี่ยวกับแขนของเขา ก็เลยรีบดึงขึ้นมา เขาบอกว่าพยายามสุดความสามารถแล้วที่จะช่วยชีวิตนะคะ อืม
แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้
ตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนเนี่ยคือยังไม่เจอก็คือไม่รู้ว่าจมตรงไหนสุดท้ายเหมือนจะถอดใจกำลังจะขึ้นมาก็เหมือนมือเขามาเกี่ยวโดนแขนเรา เรากำลังจะถอดใจครับผมก็เหมือนกับจะขาดใจก็เราจะขึ้นจากน้ำมาปุ๊บแล้วคือเหมือนกับแขนเขาอะมาเอ้ยมือเขาอะมาโดนแขนผม ก็ ตอนแรกก็ตกใจอยู่นะว่าเอออะไรก็พอดึงขึ้นมาก็อ๋อใช่ก็ ดึงพาเขาขึ้นมา
ก็รู้สึกเสียใจนะครับเพราะว่ามันไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นบ้านเราด้วยนะถ้าเราช่วยเขาได้แล้วเขารอดอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกดีใจนะพอช่วยเขาได้แต่คือไม่รอดก็รู้สึกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังค่ะว่าช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวาน
จริงแล้วเจ้าหน้าที่ก็ตามหาเจ้าของรถกระบะที่จอดไว้ที่ลานจอดรถนะคะ

น้ำตกนางรองเนี่ยจะปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าตอนห้าโมงเย็น

ก็เลยตามหาตามหากันอยู่เป็นชั่วโมง
ไม่เจอเจ้าของรถปรากฏว่าหกโมงเย็นก็ได้ยินเสียงนี่แหละค่ะ
เสียงเป็นเสียงผู้หญิงนะแฟนสาวเขาตะโกน

ก็เลยรีบไปช่วยหยิบห่วงยางก็โยนให้ก่อนเลย

จุดที่เกิดเหตุน้ำลึกค่ะ
มีป้ายประกาศเตือนอยู่หลายจุด
ก็เลยคาดว่าทั้งคู่คงมองไม่เห็น
เพราะหกโมงเย็นมันมืดแล้วในน้ำตกมันจะมืดนะคะ
ก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าจุดตรงนี้น้ำลึกค่ะ
พี่ก็เก็บร้าน
กำลังเก็บร้านปิดคุมของนี่นะ
ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ก็ลงไปดูพอลงไปดูปุ๊บ
จุดตรงนั้นมันจะมีจุด
อะไรนะช่วยเหลืออยู่แล้วมันจะมีห่วงยาง

พี่ก็เห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่คนเดียว
แล้วเวลาโพเพใส่ชุดดำข้างก้นหิน
เราก็เห็นแต่เพียงหน้าแล้วก็เสียง

พอเห็นคนว่าเออโฟกัสว่าอยู่ตรงไหนแล้ว

เพราะว่าจุดตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นอยู่แล้ว

นอกจากว่าคนที่เล่นน้ำเยอะเทศ
การ ถึงจะแบบว่า ดูว่าเออมีคนเยอะเขาสามารถช่วยกันได้

ช่วยสุดความสามารถแล้วจริงนะคะ
แต่มันก็เกิดความสูญเสียขึ้นจนได้

ญาติญาติก็พาไปร่วมงานรดน้ำศพนะคะ
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
นางสาวกรยาพงจันทร์วัยสามสิบห้าปี
แฟนสาวที่อยู่ในเหตุการณ์ที่รอดชีวิตเนี่ยค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุคือวันเกิดของเธอ

พาเธอไปทำบุญไหว้พระที่นครนายก
แล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกนางรองช่วงเย็น

แล้วก็พากันเดินไปเล่นน้ำตกจนเริ่มมืดถึงจะกลับ
แต่อย่างที่บอกระหว่างทางหาสะพาน

ก็เลยเดินลัดเลาะไปเรื่อยจนมาถึงจุดเกิดเหตุ
จับมือเธอไว้แล้วก็เดินเลาะน้ำตก

แต่ว่าเหยียบหินแล้วมันลื่น
พลาดตกลงไปในน้ำทั้งคู่
เดินเลาะๆที่ที่มีน้ำตกเหมือนแบบก็จะเดินเลาะเลาะเลาะจะไปขึ้นฝั่งนู้นที่เป็นเป็นบันไดปูนนะคะข้างบนมีร้านค้า
มันมันจะขึ้นมันจะขึ้นได้กว่า ปรากฏว่าพอ

ดึงกันลงไปมีจังหวะที่เขาดันดันเราขึ้นมารู้สึกว่าแบบเขาเขาดันเราขึ้นมาแรงมาก
เราก็ตะโกนร้องเรียกเสียงดังเลยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ทางครอบครัวแล้วก็ญาติก็บอกนะคะว่า
พิธีสวดพระอภิษฐรรมจะมีสามวัน
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีชาปนกิจเลย

มีคนนึงบอกว่าเคยเจอมากับตัวแล้วเหยียบหินใต้น้ำนี่แหละ
แล้วก็ลื่นลงไปแบบนี้เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกัน
ใช่เคยไปเที่ยวน้ำตกนะคะแล้วหินที่อยู่ใต้น้ำมันลื่นมากจริง
ยิ่งมืดยิ่งมองไม่เห็นยิ่งอันตราย
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์จริงก็ต้องเตือนกัน

ที่เห็นแฟนตัวเองเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา นะคะ ค่ะ